คุณผู้ชมครับเราขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ
ไปชมไปเที่ยวงานแข่งเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม
บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยามริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีครับ
ปีนี้จัดขึ้นเพียงสองวันเท่านั้นนะครับและบรรยากาศก็คึกคักกันมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ด้วยครับ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแน่นอนนะครับว่าการแข่งขันก็จะมีความสนุกสนานครับ
แล้วก็จะทวีความเข้มข้นขึ้นไปอีกเพราะว่าเป็นรอบการตัดสินแล้วก็มีการมอบรางวัลด้วยครับ
วันนี้ตอนเก้าโมงนะครับเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจะเริ่มมีการแข่งขันเรือยาวใหญ่ห้าสิบห้าฝีพายแล้วก็เรือยาวเล็กสามสิบฝีพายครับ
เป็นการแข่งขันรอบสองและรอบชิงชนะเลิศคุณผู้ชมรักทีมไหนก็ไปเชียร์ไปส่งกำลังใจได้เลยครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เดินทางไปดูการแข่งขันด้วยตัวเอง
ก็สามารถรับชมผ่านทางหน้าจอของเราได้เลย

เพราะจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันให้ได้ชมกันครับ
ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ของเรา
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาไปถึง สิบแปดนาฬิกา
รับรองว่าจะได้รับความสนุกความมันจากเสียงภาคทางหน้าจอแน่
ไม่แพ้บรรยากาศจริงที่พื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะนอกจากเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งเรือยาวแล้ว
บอกอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในงานค่ะ
มีการจัดตลาดถนนคนเดิน
ขายของดีของอร่อยประจำเมืองนนทบุรี
ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อหากันด้วย
ถือว่าเป็นงานที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว
รณรงค์ปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์แม่น้ำเจ้าพระยา
และยังส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น
ของชาวจังหวัดนนทบุรีไปในตัวด้วย
พร้อมกันนี้ค่ะคณะผู้บริหารการจัดงาน
นำโดยคุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี
ได้เทียบเชิญท่านผู้ว่าที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ค่ะ
อย่างท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาร่วมงาน
และเป็นประธานในพิธีปิด
พร้อมมอบเงินรางวัลและถ้วยพระราชทานแก่ผู้ที่ชนะการแข่งขันอีกด้วย
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะกับงานแข่งขัน
เรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพัน
บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี
วันนี้วันสุดท้ายค่ะย้ำเลย
ชมก็ได้หรือว่าชมที่หน้าจอของเราก็ได้
การพากเรือยาวมันเป็นการพากที่มันมาก ใช่ค่ะ

คุณต้องฟังให้ทันด้วย อ่า อ่ารอติดตามชมนะคะ